การสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ
ที่ผ่านมากองทัพบกมีการจัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนนะครับ
เพื่อเข้าหาเพื่อเข้าหากลุ่มคนที่
ไม่ไว้วางใจรวมทั้งไม่เชื่อมั่นในหน่วยงานของรัฐ
รวมทั้งเข้าหาครอบครัวที่เห็นต่าง
เพื่อให้กลุ่มเหล่านี้นั้นเข้ามาร่วมกันสร้างความปรองดองสมารณชัน

ที่กำลังซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับชาวบ้านชุดนี้
เป็นชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน

ในพื้นที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี
เป็นอีกภารกิจสำคัญของทหาร

ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับชาวบ้านในพื้นที่

โดยมีภารกิจ สาม ประการ คือ
สลายการจัดตั้งเขตอำนาจรัฐซ้อนในหมู่บ้าน
สลายแหล่งบ่มเพาะในกลุ่มเยาวชนในสถานศึกษา
และช่วยขับเคลื่อนโครงการประชารัฐในหมู่บ้านเป้าหมาย
เข้าหากลุ่มคนที่มีความหวาดระแวงไม่เชื่อมั่นต่อรัฐ

เพื่อให้เข้ามาร่วมกันสร้างความปรองดองสมานฉันท์

ว่าจะเป็นเรื่องของเอาการพัฒนาเข้าไปช่วยนะครับ
ให้เขาเห็นว่าทางรัฐเองมีความจริงใจ
ที่จะเข้าไปดูแล ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับอย่างเช่นที่ผ่านมาในเรื่องอุทกภัยเนี่ยทางผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็ท่านแม่ทัพภาคสี่เนี่ยก็ให้รีบชปกลนี่รีบเข้าไปช่วยเหลือ

อันนี้ผมพิสูจน์กับตัวเองว่าได้ผล

ในอดีตนะครับก็เคยเป็นหมู่บ้านที่
มีการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามนี่สูงนะครับ

เจ้าที่เองบางทีปฏิบัติไม่ได้นะครับ
ก็ทำให้ผลตอบรับชาวบ้านนี้ดีมากนะครับ

ส่วนใหญ่จะเป็นคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้

จะต้องผ่านการอบรมจากบุคลากร

พร้อมเน้นย้ำห้ามสร้างเงื่อนไขให้กับคนในพื้นที่
จนนำไปสู่ความขัดแย้งที่ยากต่อการแก้ปัญหาในอนาคต
ตอนนี้เราหมดไปแล้วเข้าใจแล้วว่าพี่น้องต้องการอะไร
เจ้าที่รัฐที่ทำทุจริตผมก็จะปลดทันที
ไม่ว่าทหารตำรวจพลเรือน

เพราะฉะนั้นเราจะทำในเรื่องของเราก่อนคือ
ปัดกวาดเจ้าที่ของเราให้เรียบร้อย

นะครับอันนี้เมื่อเรียบร้อยแล้วก็
เป็นเรื่องของผู้เห็นต่างที่จะลงมาสู้กับข้างล่าง

เรามาเพื่อป้องกันมาช่วยเหลือนะครับ
งานด้านมวลชนจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยลดความหวาดระแวง

ได้กลับตัวกลับใจมาร่วมพัฒนาแผ่นดินเกิดร่วมกัน
ไพศาล สเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน